ไปดูควายตัวหนึ่งโอ้โหเขาเขานี่ยาวโค้งค้ำคูณเลย
เขาบอกว่ามันทำให้เขาโชคดีด้วยนะฮะ
นี่เห็นไหมมันแบบคดอย่างนั้นเต็มไปหมดเลย
นี่คือฝูงควายของนายยองขาวพิมายครับ
เป็นชาวบ้านตำบลหลุงตะเคียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
มีแปดตัวส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหลานของเจ้าโบโบ
เจ้าโบโบ้เนี่ยนะเป็นแม่พันธุ์แม่พันธวายอายุสามสิบปี
มีจุดเด่นคือเขาควายของมันไม่ได้ชี้ขึ้นฟ้านะ
แต่มันโค้งลงดินเรียกว่าค้ำคูณนะ
ข้างหนึ่งก็ยาวสักหกสิบเซนนะครับ

ขายควายเลี้ยงควายมาสี่สิบกว่าปีแล้ว

มันตกลูกให้ปีละปีละนะฮะรวมกว่ายี่สิบตัวแล้วนะครับ
โอ้โหคุณเยอะนะเยอะนะ
แล้วไอ้ที่ยี่สิบตัวที่ตกลูกมาเนี่ยนะคะ
คือเอาลูกของเจ้าโบโบ้เนี่ยไปขาย อืม
แล้วเอาเงินมามาเลี้ยงส่งครอบครัวส่งลูกตัวเอง
จนทั้งสามคนนี่เรียนจบมีงานทำกันหมดแล้ว

แล้วก็เขาบอกว่ารักแล้วก็ผูกพันกับเจ้าโบโบ้มาก
คือใครเห็นก็โบโบมาถ่ายรูปด้วยหน่อย

แล้วเราก็ถามนะถามคุณยองว่าคุณยอง

บอกมีสิเขาให้ราคาดีด้วยแต่ผมไม่ขายหรอก
เพราะว่าผมรักโบโบ้เหมือนสมาชิกในครอบครัว
เอางี้ผมจะเลี้ยงโบโบ้จนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่งเลย
หายากนะควายแบบนี้แล้วก็เลี้ยงกันมาตลอดชั่วอายุคนแล้วนะ